ก่อนจะไปถึงบันเทิงรสแซ่บค่ะมาถึงเรื่องราวที่ต้องให้กำลังใจกันก่อนค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะพิธีสวดพระอภิธรรมค่ะของคุณแหวนธิติมานะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ได้สัมภาษณ์ผู้เป็นสามีคุณปุ๊กรุงเกษมนั่นเองนะคะ
ได้เป็นครั้งแรกเลยในงานสวดคืนที่ห้านั่นเองค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของภรรยากันอย่างท่วมท้นค่ะ
ทำให้ตัวเขารู้สึกตื้นตันเป็นอย่างมากเลยค่ะพร้อมกับยอมรับนะคะ
ว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียภรรยาผู้เป็นที่รักแต่ดีค่ะ
ที่ได้ลูกสาวปันปันเต็มฟ้าอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้เข้มแข็งได้ขึ้นบ้างค่ะ
ส่วนรายละเอียดในวันพระราชทานเพลิงศพ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ เจ้าตัวเผยว่าได้จัดเตรียมของชำร่วยไว้หลายอย่าง
หนึ่งในนั้นค่ะมีซีดีรวมเพลงของแหวนธิติมาประมาณ สี่ถึงห้าร้อย แผ่นค่ะ
เอาไว้แจกแทนคำขอบคุณด้วยค่ะ
ก็เป็นซีดีปกตินี่แหละนะเป็นเป็นซีดีแหวน แต่มันก็มีไม่เยอะ
ทางทางแกมมี่ก็ช่วยจัดหามาให้ก็คงจะ สี่ร้อยห้าร้อย แผ่น
อยากบอกเยอะแต่มันก็ตื้นตันใจ แล้วก็บอกแค่ ขอบคุณหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย
มันก็แค่นี้แต่จริงมันมากกว่านั้น
ความในใจมันขมกับลูกรู้สึกเยอะกับทั้งสื่อมวลชนเยอะ
ทั้งพวงหลีดเยอะ ทั้งประชาชนเยอะแฟนเพลงเยอะ
ต่างคนต่างช่วยกันผมก็กำลังใจผมก็แย่ แย่มาก
มาแย่มากตอนที่อายุมากแล้วด้วยแต่ลูกช่วยเยอะ
ลูกก็ช่วยเยอะดูแลผมอย่างเยอะตั้งแต่ตื่นมา
น้องปันปันค่ะก็เป็นกำลังใจอยู่ในทุกช่วงชีวิตเลยของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ